คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ศรีราชาที่ชนบุรีกันบ้าง
เป็นสองวัยรุ่นริขโมยจักรยานยนต์
แต่เขามีอุบายต่างนานาด้วยนะครับ
ไปดูเหตุนี้กันเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็สามารถจับภาพสองวัยรุ่นนี้ได้นะครับ
ก็เป็นสองคนร้ายอายุประมาณยี่สิบปี

ทำทีเอารถจักรยานยนต์ของเขามาจอดบริเวณหน้าอู่ซ่อม
ที่ชื่อว่าโป่งบีเอ็มที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา

เขาก็ทำทีทำท่าว่าโอ๊ยรถจักรยานยนต์เสีย

นี่เราอยู่หน้าร้านซ่อมรถพอดีเลย

ยืมอุปกรณ์เครื่องมือช่างมาหน่อย

ไปขอยืมเครื่องมือช่างจากเจ้าของอู่
บอกว่าเดี๋ยวผมยืมเครื่องมือหน่อยได้ไหม
ผมจะไปซ่อมจักรยานยนต์ของผม

ก็ทางเจ้าของอู่เขาก็เชื่อใจ

เพราะเห็นว่ารถมันก็จอดเสียอยู่ใกล้กันนี่เองนะครับ
แต่ปรากฏว่าในขณะที่เจ้าของอู่ก็เผลอ

แล้วก็มาดึงกุญแจรถจักรยานยนต์
เสียบคาไว้ที่รถของเจ้าของอู่

จากยืมเครื่องมือช่างไปแล้วนะฮะ
ยังมาเอากุญแจรถจักรยานยนต์ของเจ้าของอู่ไปด้วย

แกล้งไปซ่อมรถจักรยานยนต์ของเขา
จนบอกพี่ขอบคุณมากเนี่ยรถผมติดแล้ว

เออวันหลังมีอะไรก็บอกนะเดี๋ยวพี่ซ่อมให้

สองคนร้ายสองวัยรุ่นนี้

เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์ของเจ้าของอู่ไป
เพราะว่าเขามีกุญแจแล้วนี่ ใช่ไหมฮะ โดยนายกำแหงพรมหอมเจ้าของอู่และเป็นเจ้าของรถที่ถูกข ใช่ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจอดรถจักรยานยนต์ไว้หน้าอู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยไม่คิด
โดยในกำแหงพรมหอมเจ้าของอู่
แล้วก็นำเครื่องมือมาคืน แล้วก็ย้อนกลับมาขโมยรถจักรยานยนต์ของผมออกไป กว่าผมจะทราบว่ารถของผมหายก็ช่วงประมาณสี่ทุ่มแล้วนะ ขณะจะนำรถเนี่ยไปเก็บไว้ในอู่แทบช็อกเหมือนกัน เพราะว่ารถหายไปแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะหายเพราะจอดตรง
เปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดจึงรู้ว่าเป็นฝีมือสองวัยรุ่น
ที่เราไว้ใจที่เราเชื่อใจ
และที่นายมายืมเครื่องมือช่างของเรานี่แหละ
ก็เลยจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ด้วยกลัวไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับ
เห็นไหมเขามีกลอุบายแยบยนต์นะ